กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวของศิลปินนักร้องนักแสดงแม่คงแม่ค้านักธุรกิจ
แต่คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้
จำได้ไหมคุณผู้ชมพี่เจเน็ตเขียวนี่นะคะ

นี่อย่างกับสาวรุ่นนี่บอกเลย
เจ๊แกปีนี้เลขห้านำหน้าไปแล้วนะจ๊ะ

พร้อมกับโพสต์ภาพสุดเซ็กซี่ถ่ายชุดว่ายน้ำตาม

แล้วบอกเลยว่ากว่าหุ่นจะเป๊ะและปัง
ตามภาพที่คุณผู้ชมนี้คุณผู้ชมได้เห็นนี่นะ
พี่เขียวมีเวลาในการฟิตหุ่นยี่สิบสามวันเองคุณพลอย

แล้วบอกอีกว่าอายุเท่านี้หุ่นได้มาเท่านี้
ก็ภูมิใจในตัวเองมากแล้วล่ะค่ะ
ส่วนว่าจะมีโอกาสได้เห็นภาพแฟชั่นเซ็กซี่อีกครั้งบ้างไหม
แฟนบอกว่านานมาทีเห็นแบบนี้ใช้ได้นะ
พี่เขียวตอบกลับชัดเลยบอกว่าพอแล้ว
แค่ครั้งแรกและครั้งเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ไปฟังเสียงพี่เขียวกันหน่อยจ้า
ความแปลกใหม่ถือว่าเราไม่เคยถ่ายอย่างอย่างศิลปินท่านอื่น
น้องท่านอื่นก็อาจจะเคยถ่ายแล้วก็ลงโซเชียลของตัวเอง
เยอะแล้วแต่เราไม่เคยถ่ายภาพแบบนี้

หรือบางคนบอกเฮ้ยหุ่นพี่เขียวยังยังคงเดิมอยู่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะครั้งแรกครั้งเดียวไม่ไม่ไม่ใช้แล้ว
ไม่ถ่ายแล้วครับมีครั้งเดียวแหละ พี่จะตัดสินใจแบบขำๆมากกว่าว่า
ถ้าคิดว่าจะเห็นพี่ถ่ายแล้วคนดูได้
ก็เอาสิอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดเอาสิบอกพี่เป็นคนที่แบบกล้าลองทุกอย่างอยู่แล้ว ครั้งเดียวพอแล้ว
ว่าอย่างนี้แต่สวยนะพี่เขียวถ้าอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ติดนะ
ถามเรื่องผลกระทบในช่วงโควิดที่ผ่านมาหน่อยแล้ว
พี่เนี่ยมันมีข่าวมาว่าพี่จะไม่รับงานอะไรแล้วเนี่ย
จริงไม่จริงเห็นว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดต่างจังหวัด
พี่เขียวบอกว่าไม่จริงรับงานทุกอย่าง
อะไรที่ทำแล้วได้เงินที่มันสุจริตพี่เขียวทำหมดค่ะ
เพราะว่าอะไรมีครอบครัวไหนจะลูกน้องที่ร้านอีก
เจนเน็ตเขียวเตี๋ยวเรืออีกหลายชีวิตรอดูแลกันอยู่ไง
ก็ขอรับงานแบบปังไปเลยตอนนี้ละครสองเรื่อง

แล้วก็จะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งอีลุงตุงนางไปหมด

ขยันเรียนรู้ค่ะขยันเรียนรู้ค่ะเรียนรู้

รับจ้างหมดทุกอย่างค่ะอันไหนเป็นเงินพี่เขียวทำหมด
ฉันชอบนะพี่เขียวเป็นคนสู้ชีวิตนะ
แล้วก็มีงานอะไรก็จ้างแกเยอะเลย